หลังกันหน่อยเหตุระทึกเมื่อวานนี้ค่ะ
ไฟไหม้กลางห้างดังเลย
ย่านราชประสงค์ปฐุมวันเมื่อวานนี้แตกตื่นเลย

เริ่มต้นเหตุการณ์ระทึกกันเลยช่วงเย็นวานนี้นะคะ
เกิดเหตุไฟไหม้ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ใจกลางกรุงเทพประชาชนจำนวนมากหนีตายกันอลหม่านค่ะ
โอ้โหแล้วมันเกิดขึ้นตอนเย็นนะ

คนกำลังไปแบบช้อปปิ้งทานอาหารกัน

มันเป็นวันหยุดแล้วเป็นวันหยุดช่วงต้นเดือนที่คนจะไปเดินห้างกันเป็นจำนวนมาก

นี่คือเป็นช่วงเทศกาลด้วยคุณผู้ชมเห็นในกองเพลิงที่เหมือนเป็นคนเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ

ต้นเพลิงมันเกิดขึ้นบริเวณซุ้มถ่ายรูปที่เป็นหุ่นรูปคนตรงนั้นเลย
ช่วงเทศกาลคริสต์มัสและปีใหม่เนี่ยมันมีแบบซุ้มต้นคริสต์มัสเอ่ยซุ้มตกแต่งเอ่ยหลายจุดเลยนะคะ
จุดนี้มันเกิดขึ้นที่ใต้บันไดเลื่อนชั้นหนึ่งของศูนย์การค้าค่ะ
ไฟไหม้โหมลุกซุ้มถ่ายภาพเสียหายทั้งหมดเลยนะฮะ
หลังจากนั้นค่ะเกิดกลุ่มควันแบบดำฟุ้งเลยเป็นจำนวนมากฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณเนี่ยคุณผู้ชมดู
ฝั่งนี้คือร้านอาหารไงแล้วก็มีร้านเพชรร้านอะไรเต็มไปหมด
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยมีนักแสดงหนุ่มบุญนพนัทกันทชัยน้องเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะก็มีการโพสต์คลิปนาทีเอาชีวิตรอดวิ่งหนีออกมาจากร้านตัดผมค่ะ
ซึ่งร้านตัดผมเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดไฟไหม้

ถูกต้องท่ามกลางกลุ่มควันที่ลอยฟุ้งไปทั่วทางเดินไปเขาบอกว่าวิ่งหนีไปก็ไอไปด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยควันมันเริ่มหนาแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าระงับเหตุใช้เวลาประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองคุณผู้ชมควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
โดยศูนย์การค้าเนี่ยยังคงเปิดให้บริการตามปกติ ส่วนโซนที่เกี่ยวข้องเนี่ยปิดให้บริการเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ
ขณะที่พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เดินทางมาตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุด้วยตัวเองนะคะ
ท่านบอกว่าจากการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ของศูนย์การค้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยให้การว่าก่อนเกิดเหตุมันมีประกายไฟเกิดขึ้นบริเวณไฟประดับซุ้มถ่ายรูปก่อนจะลุกลามไปยังซุ้มที่อยู่บริเวณบันไดเลื่อนที่มันกำลังจะขึ้นไปชั้นสองคุณผู้ชม
แล้วตรงบันไดเลื่อนเนี่ยแน่นอนว่ามันมีน้ำมันหล่อลื่นจากบันไดเลื่อนใช่ไหมมันก็ไหลลงมาในกองไฟค่ะทำให้เกิดกลุ่มควันสีดำขนาดใหญ่ทั่วบริเวณเลย
ส่วนสาเหตุนะคะตำรวจยังไม่สามารถระบุได้ว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้นั้นยังไม่แน่ชัด
เขาต้องรีบให้เช็คบินแล้วก็รีบวิ่งเอาชีวิตรอดกัน
ทั้งพนักงานทั้งคนกินข้าวทั้งอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเนี่ยคือชั้นหนึ่ง
บันไดมาอีกครึ่งชั้นจะเป็นโซนของห้างที่เป็นฝั่งกรูฟ
กรุ๊ปเนี่ยจะเป็นโซนร้านนั่งดื่มทั้งหมดเลย
อาหารกึ่งผับอะมันทางเชื่อมออกมาแบบเนี้ยแล้วดูควันดำมากเลยตรงเนี้ย
ดำฟุ้งเลยคุณผู้ชม น่ากลัวแต่ประเด็นตรงที่ว่า
มันมีคนในโซเชียลเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นฉันอยู่ในห้าง
ฉันไม่ได้ยินเสียงสัญญาณแบบเตือนภัยไฟไหม้เลยมันมีหรือเปล่า
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมห้างเซ็นทรัลเวิลเป็นห้างที่ใหญ่มาก
มากในประเทศไทยและคือพื้นที่ของเขาค่อนข้างกว้างมาก
โซนในห้างเซ็นทรัลเวิลมีทั้งหมดประมาณสิบโซนด้วยกัน
เขาแบ่งเป็นหลายสัดส่วนคุณผู้ชมนะฮะ
ขณะที่เกิดเหตุนี้นะคะก็ทางด้าน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ระบุว่าเรื่องนี้จะมีการตรวจสอบว่ามีการระบบวางระบบป้องกันอัคคีภัยไว้ยังไง

คือมีประชาชนบางส่วนที่เดินจับจ่ายซื้อของบอกว่า

คือมารู้ก็เห็นคนวิ่งเยอะก็เลยวิ่งตามออกมา
ประเด็นนึงเอ๊ะทำไมสปิงเกอร์มันไม่ทำงาน
ทำไมมันไม่มีน้ำฉีดลงมาดับไฟตรงนั้นอะไรแบบนี้
ก็มีการตั้งข้อสังเกตคำถามกันไป
ถูกต้องค่ะมาฟังในส่วนของห้างกันบ้าง
ว่าระบบเตือนภัยหัวระบายน้ำดับเพลิงอัตโนมัติหรือว่าสปริงเกิล
แล้วก็สัญญาณแจ้งเตือนเหตุอัคคีภายในโซนดังกล่าว

แต่ระบบแจ้งเตือนคุณผู้ชมต้องฟังแบบนี้นะ
อย่างที่บอกไปว่าห้างเขาใหญ่มาก
เขาจะแจ้งเตือนเป็นแบบแยกโซนค่ะเพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกแล้วก็เกิดอุบัติเหตุในการอบพยพ
ถ้าเกิดว่าคุณลองนึกภาพนะห้างใหญ่มากจริงนะคะ
แล้วแจ้งเตือนทีเดียวว่าไฟไหม้ มันไหม้แค่จุดเดียว
แล้วคนทั้งห้างวิ่งกรูกันอย่างนี้
มันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ในการอบพยพหรือหนีตายกันออกมานั่นเองนะคุณผู้ชม

อย่างที่บอกไปว่าเขามีสิบโซนนะคะ
โซนโรงแรมโซนอาคารสำนักงานโซนศูนย์การค้าต่าง
เอาเป็นว่าก็ดับเพลิงได้ในเวลาสิบนาที
ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้ง
คนที่อยู่โซนไกลฝั่งตรงข้ามยังไม่ทราบเลย

ว่าเกิดเพลิงไหม้บางทีเขานั่งดูหนังอยู่อย่างนี้

มันก็มันก็เลยมีคำถามไงว่าถ้าเกิดไฟมันลุกลามขึ้นมา

จบภายในสิบนาทีทุกอย่างปลอดภัยดี

อย่างที่ห้างเขาชี้แจงแหละก็ต้องฟังทางฝั่งเขาด้วยว่า
จุดที่บางคนบอกไม่ได้ยินเสียงน่ะไอ้อารามเตือนเนี่ย
สัญญาณเตือนไฟไหม้มันเป็นเพราะว่ามันเกิดอีกจุดหนึ่ง
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปดังอยู่ตรงบริเวณจุดนั้น

ก็ระแวดระวังเอาไว้ก็เป็นดีที่สุดนะฮะคุณผู้ชม